ไม่ให้มันลามสิ เออคราวนี้ต้องไปดูที่ใครอยู่เบื้องหลัง เห็นไหมมีใครเข้าไปข้างในบ้าง อ่าใครนะ นักการเมืองค่ะเขาบอกว่าไปสังเกตการณ์มีหลายพรรคค่ะ มีพรรคไหนบ้างนะ เฮ้ยเอาให้แน่หลายพรรคอะ ก็มีภาพยืนยันอยู่แล้ว อันนี้ประชาชนเห็น ค่ะ อ้าว ไม่กล้า พูด มันไม่ใช่เราไปอยู่ไปอยู่อย่างนี้มันก็ทำทุกอย่างมันเลวร้ายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมถามแล้วคนที่จะได้รับผลกระทบ
สำหรับสลุนโดยหน้ากากผ้าและเจ็ดเก็ตกันไวรัสมากถึง๙๙เปอร์เซ็นต์ใน๒ชั่วโมง
ภาพส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้องที่เรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษา ก็คืออยู่ที่มหาวิทยาลัยวิทยาลัยหรือสังกัดใดๆก็แล้วแต่ในระดับอุดมศึกษานะคะ แต่ว่า
ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนมัธยมและบางแห่งลงไปถึงประถมนะคะ

แต่ว่าสิ่งที่น่าคุยกันก็คือว่าจริงแล้วโดยพื้นฐานเราเคยคุยกันไปตั้งแต่รอบ
ก่อนเกิดโควิดแล้วนะคะว่าการรวมตัวของคนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ย
มันถูกรองรับไว้โดยกฎหมายนะคะในการใช้พื้นที่ของสถาบันการศึกษานะคะ
แต่ว่าพอมาทิ้งช่วงมาแล้วรอบนี้เอาเฉพาะช่วงสัปดาห์นี้ก็ได้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายโรงเรียนทั่วประเทศไทยเนี่ยนะคะ
คือแตกต่างกันนะคะอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่
แต่ว่าในแต่ละครั้งที่มีภาพออกมาจากรั้วโรงเรียนเนี่ย
มันน่าตั้งคำถามมากว่าตกลงความเข้าใจต่อการใช้กฎหมาย
เพื่อให้เด็กมีสิทธิ์แสดงออกในพื้นที่ของสถาบันการศึกษานั้น
มีความเข้าใจตรงกันหรือไม่นะคะ
กฎหมายรองรับการแสดงออกของนักเรียนนักศึกษา ในสถาบัน
แต่ว่าเมื่อหน่วยย่อยลงไปแล้วเนี่ย
กฎของโรงเรียนระเบียบของโรงเรียน
แม้แต่การใช้อำนาจของฝ่ายบริหารโรงเรียน

โดยส่วนตัวยังไงดิฉันในฐานะสื่อมวลชน
ต้องยืนยันสิทธิเสรีภาพของคนไทยทุกคนนะคะ
ไม่ว่าคุณจะเชื่อฝั่งไหนก็แล้วแต่ของคนไทยทุกคน
แต่สิ่งที่เราแทบจะไม่มีคำอธิบายคือ
เมื่อเห็นว่าเด็กนักเรียนทำผิด
ผิดกฎหมายหรือผิดกฎเกณฑ์ของโรงเรียนก็แล้วแต่

ภาพต่างที่เป็นข่าวอันนี้ยอมรับ
และไม่น่าจะมีคำอธิบายที่เข้าใจได้

แต่ก็มีหลายโรงเรียนถึงแม้ว่าฝ่ายบริหารจะไม่เห็นด้วย
แต่การแสดงออกก็มีให้เห็นเหมือนกันว่า
วิธีปฏิบัติไม่ได้ล่วงละเมิดหรือว่าล้ำเส้นเด็กนักเรียน

เขาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยประเด็นอะไรแล้วแต่เขานะคะ
แต่การยืนยันสิทธิเสรีภาพของคนไทยทุกคนเนี่ย
ควรใช้มาตรฐานเดียวกันวันนี้เราจะคุยกับ
เยาวชนสองคนไม่กล้าเรียกเด็กด้วยเพราะบางทีเวลาเราคุยกับเขา
ไม่แน่ใจว่านิยามคำว่าเด็กของเราตอนนี้
เราเรียกเขาว่าเด็กด้วยอายุหรือว่าด้วยความคิดกันแน่นะคะ
สองคนที่จะคุยกันกับดิฉันนะคะแล้วก็อาจารย์อีกหนึ่งท่าน
แล้วก็จะมีโทรศัพท์คุยกันนะคะโฟนอินกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ท่านแรกก่อนนะคะวันนี้อาจารย์เป็นกรรมการที่ปรึกษา
สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย
แต่ว่าคงจะเข้าใจฝ่ายบริหารโรงเรียนดีเพราะว่าเป็นอดีต
ผู้อำนวยการโรงเรียนบดินเดชาสิงสิงหเสนีด้วยนะคะ
ส่วนอีกสองคนค่ะคนแรกเป็นตัวแทนกลุ่มนักเรียนเลวค่ะ
เขาตั้งของเขาเองนะคะเรียนอ่านตามชื่อนะคะ
อีกหนึ่งคนค่ะตัวแทนกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยนะคะ
พราวค่ะหรือว่าพัฒนิษฐ์คำวิไล
คนแรกมหกอยู่โฮมสคูลแต่ว่าคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันในกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ย
คือเพื่อนอยู่ในระบบการศึกษาลักษณะที่เราคุ้นเคยตามปกติหมดเลยนะคะ
ส่วนพัฒนิษฐ์หรือว่าพราวเนี่ยอยู่มห้าแล้วสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ที่ต้องอธิบายให้เข้าใจกันเพื่อจะได้ไม่ต้องมีการตั้งคำถามเรื่องสิทธิเสรีภาพอีก
คืออันนี้เข้าใจตรงกันนะคะสิทธิเสรีภาพมันต้องถูกรองรับเอาไว้สำหรับทุกคน
และไม่ใช่แนวคิดใดแนวคิดหนึ่งจะได้ตัดประเด็นนี้ทิ้งซะให้หมดนะคะ

อาจารย์ค่ะคือตกลงที่ฉันเข้าใจถูกไหมคือรัฐมนูลชั้นหนึ่งแล้วนะคะ
แล้วก็มีพรบที่รองรับว่าสถาบันการศึกษาพื้นที่ในนั้นเนี่ยสามารถแสดงออกได้อีกชั้นหนึ่ง
คำถามคือเวลาครูอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการฝ่ายบริหารหรือว่าครูทั่วไปก็แล้วแต่นะคะ
ที่บอกว่ามันผิดกฎโรงเรียนอันนี้คือเอาตัวไหนเป็นตัวอ้างอิงคะอาจารย์
คือ ผมเรียนผมเรียนอย่างนี้ว่า ที่จริงในในกรณีที่กำลังเป็นเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ
ถามว่าเด็กนักเรียนที่เขาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เหล่านี้เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นโบขาวไม่ว่าจะเป็นชูสามนิ้วต่างเนี่ยมัน ผมว่ามันไม่ใช่ของใหม่
ที่จริงประเทศไทยเราเนี่ยมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์มานานแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อสารพัดสีนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้แฟลต
โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนต่างแล้วคราวนี้มานักเรียนยุคนี้ก็มาเริ่มใช้โบ
โบก็เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเขาเพราะเขาก็ใช้โบอยู่แล้ว
ผมหรือแม้จะชูสามนิ้วอย่างที่ท่านท่านรองนายกท่านได้บอกว่าเป็นเหมือนลูกเสือ
ลูกเสือเวลาปฏิญาณตนเพราะฉะนั้นผมในฐานะที่เป็นอดีตผู้หันโรงเรียนเนี่ย
ผมมองว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ เด็กสามารถแสดงออกได้ อืม
มันเป็นสัญลักษณ์ทางความคิดไม่ว่าจะเป็นหรือที่เด็กโรงเรียนบางโรงเรียนเช่นเตรียมอุดมเอากระดาษเปล่า
กระดาษโลเนียวเปล่าๆไปนั่งล้อมวงแล้วก็ชูขึ้นมามันก็เป็นการแสดงออกทางความคิดของเด็ก ค่ะ
ทีนี้ ตอบคำตอบที่คุณจอมขวัญถามผมเนี่ยก็คือว่าแล้วเด็กทำอย่างเงี้ยในโรงเรียนเนี่ยผิดไหม
มันก็ต้องตอบว่าถ้าไม่ได้ไปละเมิดสิทธิอะไรของใคร ผมก็บอกว่าโรงเรียนเนี่ย ก็ต้องท่านผู้ในการโรงเรียนท่านผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยซึ่งผมก็เห็นใจในยุคนี้ว่าท่านก็คงจะอึดอัดก็คงจะลำบากใจ
แต่ว่าถ้าหากว่าท่านทำในสามสิ่งให้ได้เช่นหนึ่ง ควบคุมพื้นที่ของนักเรียน ก็คือ เด็กอยากจะแสดงออกอยากจะมีการเปิดอภิปรายอยากจะแสดงออกทางความคิดต่างๆก็ขอความร่วมมือว่าให้นักเรียนเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของโรงเรียน นะครับอาจค่ะ ค่ะ จะจัดโซนสัตว์พื้นที่ให้บนหอประชุมหรือจะเป็นลานอเนกประสงค์อะไรต่างๆเนี่ย คุมพื้นที่ให้ได้ก่อน ส่วนที่สอง ค่ะ ค่ะ
ก็คือคุมพฤติกรรมของนักเรียนให้ได้พฤติกรรมในทีนี้หมายความว่าผมไม่ได้หมายความว่านักเรียนที่เข้ามาแสดงออกในเชิงสันตะลักษณ์เหล่านี้จะเป็นเด็กก้าวร้าวหรือไม่ใช่แต่ว่ามันก็อาจจะมีเด็กบางคนที่มีพฤติกรรมที่อาจจะอินกับบรรยากาศการแสดงออกมากไปก็อาจจะมีการไปทำลายข้าวของทรัพย์
เข้าไปอย่างเงี้ยก็ต้องขอความร่วมมือว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นของใช้ ร่วมกันในโรงเรียนก็ต้องขอให้นักเรียนเนี่ยร่วมมือ ใช่ และส่วน ที่สาม ก็คือ ต้องโรงเรียนต้องควบคุมเรื่องของการใช้คำพูดวาจาของนักเรียนให้ได้โดย เฉพาะการอภิปรายจะแสดงความคิดต่างๆที่สำคัญก็คืค่ะคือถ้าเป็นอย่างนั้นชัดเจนนั่นแหละ นะคะ พฤติกรรมอย่างนั้น ชัดเจน ค่ะ ค่ะ ออย่าไปจับจ้วงสถาบัน ค่ะ
ไปตั้งกรรมการสอบสวนเขาหรือว่าการลงโทษด้วยการใช้ความรุนแรงค่ะ
เพราะว่าการใช้ความรุนแรงนี่มันก็ไม่ควรใช้อยู่แล้วค่ะ

ลักษณะไหนที่ที่เราได้ยินได้ฟังมาบ้างคะ
คือในภาพข่าวเราพอจะเห็นเช่นมีการพูดบอกว่าใช้โบผูกคอนะคะ
มีการกระชากป้ายนะคะหรือว่าตบโทรศัพท์อันนี้เห็นในข่าว
เหนือจากนั้นมีเพื่อนเพื่อนเครือข่ายที่คุยกันไหมคะว่ารักษณะไหนบ้างที่เจอกันอีก
ก็มีตามภาพข่าวเลยค่ะ

ในโรงเรียนของพาวคือตอนนี้ยังไม่มีใครได้เริ่มเยอะมาก
แต่ว่า ได้ทราบมาว่ามีคนถูกเรียกไปคุยแล้วซึ่งก็ไม่ทราบว่าเรียกไปคุยเพื่ออะไร
ทั้งที่มันไม่ควรมีใครจะโดนเรียกไปคุยด้วยซ้ำค่ะ
ลักษณะการไปคุยไปคุยคืออย่าแสดงออกเลยหรือว่า ทำไมเธอคิดอย่างนี้
อย่างนั้นอย่างนี้คือมันเป็นลักษณะไหนคะ

ส่วนใหญ่แล้วที่ ที่เราห่วงที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของ สิ่งที่ตามมาหลังจากแสดงออก
ไม่ว่าจะเป็นการตั้งกรรมการสอบสวนหรือว่าการลงโทษโดยใช้ความรุนแรงถูกไหมคะ
คือจริงเรื่องการลงโทษโดยใช้ความรุนแรงอันนี้เราอาจจะตัดทิ้งได้
คำว่าตัดทิ้งได้คือคือมันมันไม่ต้องหืออือกันอะคือการใช้ความรุนแรงในทุกเรื่องใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นอันเข้าใจกันว่าอันนี้ต้องไม่เกิดขึ้น
แต่ทีนี้ในส่วนของการตั้งกรรมการสอบส่วนใหญ่แล้วเวลาตั้งกรรมการสอบคือมันจะมีผลอะไรต่อ
คะแนน หรือหรืออะไรของเพื่อนบ้างไหมคะส่วนใหญ่มันออกทางไหนคะ
ในกรณีนี้คิดว่า ต้องอยู่ที่คนสอบด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะให้เราได้รับบทลงโทษเขาก็จะสอบไปให้เราได้รับบทลงโทษแบบนั้นนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะที่ตอนนี้ชูสามนิ้วผูกโบขาวหรือว่าชูกระดาษเปล่าก็แล้วแต่เนี่ยนะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนมัธยมหรือบางบางแห่งลงไปถึงประถมเนี่ยนะคะคือต้องการแสดงอะไรกันคะ
ต้องการแสดงออกว่าพวกเราไม่ต้องการเผด็จการค่ะ เราไม่สนับสนุนเผด็จการในทุกรูปแบบไม่ว่าจะมาในรูปแบบของโซตัสหรือว่า เผด็จการทหาร ค่ะ อืม อืม อืม
ในส่วนของโซตัสนี่คุณผู้ชมก็น่าจะคุ้นเคยนะคะเพราะว่าก็จะมีเด็กอยู่กลุ่มนึงไม่ว่าจะเป็นรั้วระดับอุดมศึกษาหรือว่าลงมามัธยมหรือแม้กระทั่งสายอาชีพก็แล้วแต่คือการรับน้องที่รุนแรงการใช้อำนาจบาตรใหญ่ของคนที่เหมือนกับเกิดก่อนเป็นรุ่นพี่กว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ความหมายคือแบบนั้นอ่าอันนี้พอมาที่มินบ้างค่ะมินค่ะเดี๋ยวบอกก่อนคือมินเนี่ยเรียนเขาเรียกอะไรเรียนที่บ้านอ่าโฮมสกูลนะคะแต่ทีนี้เพื่อนๆที่ทำงานในเครือข่ายด้วยกันอยู่ในระบบหมดเลย เพื่อน เล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างคะสถานการณ์ตอนนี้ ใช่
จริงๆคือมันก็ไม่ใช่แค่เพื่อนเนาะ คือมันมีแบบนักเรียนอะทักมาหานักเรียนเลวอะเยอะ มากเมื่อวันจันทร์ก็คือสามร้อยกว่าข้อความอะทุกคนโดนคุกคามเหมือนกันหมดเลย อืมอืม

จากโรงเรียนจากครูจากตำรวจ
ใช่ ทีนี้เอาเพื่อนใกล้ตัวก่อนเนาะเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเพื่อนทำงานด้วยกันเนี่ยมีคนนึงเรียนอยู่วัดนวล ก็เป็นโรงเรียนที่มีศิษย์เก่าเป็นนายกรัฐมนตรี อืม
ใช่ก็มีการแบบชูสามนิ้วนัดการชูสามนิ้วหน้าป้ายสิทธิ์เก่าท่านนั้น
แล้ว กำลังจะชูแล้วก็ถูกปลดป้ายลงก่อน
ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องจากเพื่อนที่ทำงานด้วยกัน
แล้วมันทำไมอะมันก็ปลดป้ายลงเราไม่พอใจเหรอไม่ได้บอกถูกผิดนะ
แต่หมายถึงคนเรียกร้องไม่พอใจเหรอคะที่โรงเรียนปลดป้ายลง
เราไม่ได้ไม่พอใจที่ว่าปลดป้ายลงแต่เรามองว่าไอ้การที่เขาปลดป้ายลงเนี่ย
คือความสำเร็จของเราด้วยซ้ำเพราะว่า อย่างคนที่ออกมาแสดง ความคิดเห็นด้านนั้นเนี่ย
อย่างที่รู้กันคือเราไม่เอาผลิตการไม่เอาผลิตการก็คือเราไม่เอารัฐบาลชุดนี้
ซึ่ง นายกของเราเนี่ยมีป้ายแปะอยู่ที่โรงเรียนของเขา
เขาไม่ภูมิใจอยู่แล้วที่จะมีนายกคนนั้นมีป้ายบัลเลอร์เทอร์อยู่หน้าโรงเรียน
เขาก็เลยไปชูสามนิ้วที่หน้าป้ายนายกท่านนั้นเพราะฉะนั้นการที่โรงเรียนยอมปลดป้ายนายกออกเนี่ย

อันนี้คือแบบปัจเจกมากคือเฉพาะโรงเรียนนั้นก็คือถือว่ามีขั้นที่เห็นความสำเร็จ
ทีนี้ที่ทักเข้ามาค่ะนอกเหนือจากเพื่อนที่อยู่ในเครือข่ายเองแล้วที่ทักเข้ามา
ส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดกับนักเรียนมีอะไรบ้างคะ

เราใช้คำนี้เลยเหรอ มันเป็นพื้นฐานที่โดนครูข่มขู่คุกคาม เราพูดได้เลย ใช่
เราพูดได้เลยว่ามันเป็นมาตรฐานแล้วอะแบบคือตอนนี้ถ้าโรงเรียนไหนถ้ามีนักเรียนคนไหนทักมาว่าถูกครูข่มขู่ถูกครูเรียกตัวอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คือแบบเป็นขั้นเริ่มต้นแล้วยังไม่ใช่ขั้นรุนแรง
ขั้นรุนแรงที่เราที่สุดที่เราเจอก็คือตำรวจเข้าไปในโรงเรียน
ตำรวจขับรถเข้าไปโรงเรียนสั่งห้ามสั่งปลดสั่งไม่ให้แสดงออกใดทั้งสิ้น
อันนี้คือขั้นรุนแรงสุดที่เราเจอแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการถ่ายรูปนักเรียน
การถ่ายรูปนักเรียนเนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
จะถ่ายรูปใครสักคนเราต้องได้รับการอนุญาตจากเขาก่อน
ซึ่งการที่ตำรวจมาถ่ายรูปนักเรียนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาเอาไปทำอะไร
ใช่ไหมการที่เราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงมาก
เราเรียกสิ่งนี้ว่าการคุกคามได้เลยเหมือนกัน
คือจริงเราก็เห็นภาพข่าวอยู่หลายโรงเรียนเหมือนกันนะคะ
ที่ตำรวจเข้าไปในโรงเรียนไม่ว่าจะยืนคุมเชิงอยู่
หรือว่าเข้าไปถ่ายรูปหรืออาจจะมีอาจจะมีการกระทำมากกว่านี้
คำถามคือ ตำรวจเหล่านี้ที่เข้าไปในโรงเรียนที่ที่เราเห็นเนี่ยคือได้รับการอนุญาตจากโรงเรียนถูกไหม
เท่าที่เราทราบมาส่วนใหญ่โรงเรียนประสานไป
โรงเรียนอยากจะสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองเนี่ยดูแบบไม่คุกคาม

กับสองคือตำรวจรู้ตัวเองว่าแบบเด็กโรงเรียนนี้เขาจะจัด
เด็กโรงเรียนนี้มันเยอะมากมันคอเอาเยอะมาก
พอตำรวจรู้ตำรวจก็จะเข้ามาเองก็จะมีสองกรณีที่เป็นไปได้
ส่วนใหญ่แล้วเป็นลักษณะเดียวกันถูกไหมคะพราวคือว่าเอ่อ
เอาเท่าที่เครือข่ายพราวทำก็ได้นะคะ
คือว่าการที่ถูกเรียกไปโดยคุณครูในโรงเรียนเอง
อันนี้ถือเป็นถือเป็นวิธีปฏิบัติที่เจอเป็นพื้นฐานของคนจำนวนมากเลย
แล้วค่ะนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีการที่ครูไปพูดในห้องว่า
ห้ามห้ามเด็กชูสามนิ้วในครั้งถัดไปที่มีการเข้าแถว
ซึ่งการชูสามนิ้วมันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์

ครูอธิบายไหมคะว่าการชูสามนิ้วเนี่ยคือคือถ้ามันผิดหรือไม่อยากให้ทำอีกเนี่ยคือเพราะอะไร

หรือบอกไหมคะว่ามันมันทำให้เกิดความรู้สึกอะไรอะ
ไม่แจ้งเลยค่ะเขาแค่เข้ามาพูดเฉยค่ะ
แล้วก็พูดทำนองว่ามีคนชูสามนิ้วอีกแต่เขายังหาตัวไม่เจอค่ะ
เราพอจะเข้าใจพอจะเข้าใจอาการสามนิ้วนี้ได้ไหมคะว่ามันระคายเคืองระบบการศึกษาแบบไหน
คือหรือตอนนี้ในมุมของตัวระบบหรือว่าผู้บริหารสถาบันการศึกษาเอง
เขามองว่าสามนิ้วเนี่ยคืออะไรในพื้นที่โรงเรียนคะ เราอะ
เราเนี่ยกำลังเรียกร้องให้ประเทศชาติเป็นประชาธิปไตย ซึ่งไอ้ประชาธิปไตยนี่ระบุไว้ในมาตราแรกๆในรัฐธรรมนูญเลยเนาะว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถูกไหม
การที่เราเรียกร้องเพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยอะ มันเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีประชาชนสักคนรู้สึกว่าประเทศนี้มันไม่เป็นประชาธิปไตย
ทุกโรงเรียนน่ะจะมีกฎระเบียบระบุไว้ชัดเจนว่าโรงเรียนสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งสภานักเรียนเพื่อสนับสนุนการ ใช้ สิทธิ์ใช้เสียงประชาธิปไตย มี การทำกิจกรรมรณรงค์ประชาธิปไตยต่างๆ ไม่นอนหลับทับสิทธิ์ชวนพ่อแม่ไปเลือกตั้ง แต่ทำไมพอนักเรียนหรือว่าคนในสังคมรู้สึกว่า เอ้ยทำไอ่า อ่าใช่ใช่ค่ะ เข้าใจเข้าใจ มสังคมมันแบบมันไม่เป็นประชาธิปไตยเลยอะคือเราอย่าเพิ่งไปคุยกันนะว่าแบบไอ้ความรู้สึกนั้นอะมันจะเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นเรื่องไม่จริงแต่ถ้ามันมีคนจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าสังคมนี้มัน
ไม่เป็นประชาธิปไตยอะ มันถูกต้องแล้วหรือเปล่าที่เขาควรจะต้องออกมาเรียกร้องให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยกลับคืนมา มันเป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ในสังคมมองว่าเนี่ยคือการเรียกร้องประชาธิปไตยอะ มันเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วถ้าเกิดว่าโรงเรียนจะบอกว่าเป็นกลางทางการเมืองในสถานการณ์ที่คนในสังคมกำลังอืมเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยไม่ใช่ความเป็นกลางแหละความเป็นกลางทางการเมืองมันคือการ
ข้างในประชาธิปไตยอีกทีหนึ่งว่าคุณอยากอยู่พรรคนี้กับพรรคนี้โอเคไม่เอาแต่ว่านี่คือประชาธิปไตยกับเผด็จการอะ มันคือระบอบการปกครองสองระบอบอะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะพูดว่าเป็นกลางทางการเมืองไม่ได้แล้วนะ เออเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นกลางระหว่างประชาธิปไตยกับเผด็จการคือคุณเลือกข้างของคุณแล้วที่จะเมินเฉอืมค่ะ อืม ยต่อ การไม่ได้มาซึ่งประชาธิปไตย ค่ะ อืมเรียนมาที่พราวอีกครั้งก่อนมาปิดท้ายที่อาจารย์กล้า

กลุ่มนักเรียนเลวใช่ไหมที่มีการนัดกันว่าพรุ่งนี้จะไปที่กระทรวงใช่ไหมคะอ่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแต่เดี๋ยวจะต้องกลับมาถามอาจารย์กล้าศักดิ์นะคะว่าเอ๊ะในมุมมองของผู้บริหารโรงเรียนการที่นักเรียนเรียกร้องประชาธิปไตยมันมีผลต่อภาพลักษณ์อย่างไรหรือว่าก็ว่ากันตามจริงแบบไม่ไร้เดียงสานะคะไอ้คำว่าเราเรียกร้องประชาธิปไตยมันเหมือนเป็นคำเป็นคำฉาบ

มันมีผลต่อภาพลักษณ์ภาพลักษณ์โรงเรียนนะคะ คือภาพลักษณ์โรงเรียนเนี่ยมันก็ต้องมองว่า ใครเป็นคนมอง นะ โรงเรียนมองผู้อำนวยการมองคุณครูมองหรือผู้ปกครองบางส่วนมอง นั้นถ้ามองในสักนี้มองด้วยความวิตกกังวล มองด้วยความกลัวมัน ก็จะเป็นการมองเชิงค่ะ อืม ค่ะ ลบ นั้นสิ่งต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นข่าวอย่างที่ เป็น
ที่เราสัมผัสได้ทางสื่อเนี่ยคือไปตบโทรศัพท์เด็กบ้างไปเอาโบมัดผมมารัดหัวรัดศีรษะบ้าง หรืออะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็เป็นสิ่งที่คุณครูเนี่ยทำ เนื่องจากความกลัวกลัวว่าอะไรกลัวว่าจะเสียภาพลักษณ์ของโรงเรียน เป็นการมองว่า กลัวจะมีเรื่อง กลัวว่าจะเสียหายโรงเรียน อ่าผอ.ค่ะ จะโดนย้ายไหมถ้าทำอย่างนี้ปล่อยให้เด็กมาแสดง

อาจจะเป็นตัวผู้บริหารเองก็ได้ที่ห่วงภาพลักษณ์ตัวเองเนี่ยนะคะ
แห่งอาจจะมีแบบนั้นเนี่ยคำถามคือว่าการแสดงออกนี้เนี่ย
ฝ่ายบริหารของโรงเรียนไม่ได้มองว่าเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตย
แต่เป็นการต่อต้านรัฐบาลซึ่งมีสองแบบนะคะ
สมมุติบอกว่าถ้าตีความว่าเป็นการต่อต้านรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยนะคะ
เท่ากับว่ามันไม่ดีต่อภาพลักษณ์ที่โรงเรียน
จะต่อต้านรัฐบาลปัจจุบันหรืออีกแบบ
ผู้บริหารฝ่ายบริหารคณะบริหารหรือตัวผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียนเอง
เป็นคนที่เชียร์ประยุทธ์เลยไม่ต้องการให้พื้นที่ที่ตัวเองบริหารอยู่
แสดงออกตรงข้ามกับรัฐบาลประยุทธ์คะ
ผมว่ามองได้สองประเด็นสองกลุ่ม
คือตรงนี้ในฐานะที่โรงเรียนมัธยมสบมทเนี่ย
เรามีสมาชิกเป็นผู้บริหารโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศ
ประมาณ สองพันสามร้อยห้าสิบ กว่าโรงเรียน
ผมเชื่อว่าที่คุณจอมฝันถามเนี่ยมีทั้งสองกลุ่ม
คือกลุ่มหนึ่งที่ผู้บริหาร ไม่อยากให้นักเรียนออกมาแสดงความคิดเห็น

เพราะว่าหนึ่งกลัวจะเป็นเป้าหมาย
กลัวจะเป็นเป้าหมายถูกเพ่งเล็งจากรัฐบาลจากหน่วยบังคับบัญชาอะไรก็แล้วแต่

แต่ผมเชื่อว่าในในอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ซึ่งอาจจะไม่กล้าเปิดเปิดตัว

แล้วก็แอบสนับสนุนอยู่ในใจกับสิ่งที่

ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ค่ะ
เพราะเราไม่รู้หลากหลายคุณจอมขวัญสองพันสามร้อยห้าสิบกว่าโรงเรียน เข้าใจ
เราไม่รู้ใจใครใจใครถูกไหมครับ เพราะเพราะฉะนั้นจริงจริงแล้วเนี่ยเราอาจ
ถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะคะแล้วก็ยอมรับความจริงของกันและกันก็คือว่า
เราอาจจะไม่ได้กำลังบริหารสถานศึกษาแบบใช้หลักการแต่เราบริหารสถานศึกษาแบบที่บางแห่ง
อาจจะใช้อารมณ์ความรู้สึก อคติส่วนตัวในการบริหารพื้นที่ของตัวเอง
ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องของความกลัวอ่ากลัวกลัวที่จะโดน เก้าอี้มันหลุดง่ายใช่ไหม
กลัวว่าอันนี้ผมไม่ทราบ ดิฉันก็ห่วงใยแทนค่ะ
กลัวว่าจะถูกเพ่งเล็งจากหน่วยบังคับบัญชาเพราะว่าคุณจอมขวัญต้องเข้าใจว่า
ผู้บริหารโรงเรียนเนี่ย มันก็อาจจะมีสองสองภาคคือภาคหนึ่งในใจเนี่ย
ก็อาจจะเห็นด้วยอยากจะสนับสนุนอย่างนักเรียนสองคน แต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่บังคับบัญชา
ต้องไม่ลืมว่าอีกภาคหนึ่งของผู้อ่านโรงเรียนเนี่ยเราเป็นข้าราชการเป็นข้าราชการประจำ
มีกรอบมีระเบียบมีวินัยข้าราชการกำกับอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราปล่อยอะไรที่ให้ลูกเขาได้แสดงออกซึ่งมันอาจจะเลย
สามกรอบที่ผมเรียนไปเนี่ยก็อาจจะถูกตำหนิได้
ทีนี้ในส่วนที่อาจารย์กล้าศักดิ์บอกอย่างที่บอกนะคะคือคำถามที่ให้อาจารย์กล้าศักดิ์ ตอบเนี่ย
คือในฐานะที่เป็นกรรมการที่ปรึกษาสมาคมนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าในความปัจเจกหรือส่วนตัวของอาจารย์นะใช่
เรียนขอกลับมาก่อนเริ่มที่มินก่อนค่ะมิน
คือจริงแล้วมินคิดว่าคำอธิบายหรือว่าข้อโต้แย้งอะไรได้บ้างที่จะทำให้นักเรียน
เลือกที่จะไม่แสดงออกหรือว่าอย่างน้อยก็เพลาลงไม่ให้บรรยากาศเผชิญหน้าระหว่างครูนักเรียนมันเกิดขึ้นในโรงเรียนนะคะ
มีอะไรบ้างที่เราพอจะยอมรับฟังได้ไหมคะ
จริงมันต้องย้อนกลับไปถามใหม่ว่าทำไมมันถึงมีบรรยากาศการเผชิญหน้าเกิดขึ้น
มันไม่ควรมีตรงนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะว่า ตามถ้าเราว่ากันตามกฎหมายแล้ว
สิทธิในการแสดงออกของประชาชนทุกคนมันรวมถึงนักเรียนด้วยมันรวมถึงตั้งแต่คนที่เกิดมาเป็นทารกเลยด้วยซ้ำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนคนมีสิทธิ์และเสรีภาพในการแสดงออกอยู่แล้ว
ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณมองว่ามันแบบมันจะ ออกนอกกรอบของรัฐธรรมนูลออกนอกกรอบของกฎหมายเนี่ยมันคุยกันได้
แต่ สิ่งที่เราเรียกว่าความกลัวต่ออะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนักเรียนแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ผมคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์กลัวกลัวได้ไม่ผิดแต่ไอ้ความกลัวนั้นไม่ควรเอาความกลัวมาทำให้ตัวเองทำผิดกฎหมาย
คุณมาอ้างว่านักเรียนอาจจะแสดงออกผิดกฎหมายอาจจะแสดงออกนอกเหนือกรอบกฎหมาย
แต่สิ่งที่ครูทำโดยใช้ความกลัวเป็นพื้นฐานเนี่ยกำลังทำผิดกฎหมายอยู่
การจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกของนักเรียนละเมิดรัฐธรรมนูญ

สองการทำร้ายร่างกายนักเรียน ก็ละเมิดกฎหมายอาญา ละเมิดพรบวินัยครูละเมิดกฎกระทรวง
ถามว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะกลัวได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำผิดกฎหมาย
คุณมาอ้างว่าเราอาจจะทำผิดกฎหมายแต่คุณทำผิดกฎหมายเสียเองมันมัน
มันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันเสียเลยนะตอนนี้ นะครับ
มันเลยต้องกลับไปจุดที่ว่าทำไมถึงมีเหตุการณ์การเผชิญหน้ากัน
อ่าพราวค่ะพราวพอจะสรุปภาพได้ไหมว่าทำไมมันถึงมีบรรยากาศที่รุนแรงอยู่หลายแห่งเหมือนเหลือเกินคะ
คิดว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับความกลัวที่กล่าวมาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าการที่ครูกลัวว่า
ภาพลักษณ์โรงเรียนมันจะแย่หรือผู้ปกครองอาจจะไม่โอเค ซึ่งความกลัวนั้นน่ะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกค่ะ
พอนักเรียนเพียงแค่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยซึ่งมันควรจะมีอยู่แล้วแล้ว
แห่งบ้างไหมคะว่ามันมีทางเลือกแบบไหนบ้างที่นักเรียนยังแสดงออกได้แต่ครูก็เบาใจกว่าเดิมเช่นเราอาจจะ สัปดาห์ละครั้งอย่างเงี้ยพอไหวไหม คือจริงๆพี่ก็ไม่มีสิทธิ์เสนอนะคะเอ่อ
แต่แค่ลองลองดูลองดู คิดว่าที่จะทำให้เบาลง
ปัจจุบันส่วนมากคือช่วงนี้เนี่ยเข้าแถวเขาก็เริ่มกลับมาเปิดเทอมปกติใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีการเข้าแถวทุกวันหรือบางวันขึ้นอยู่กับที่โรงเรียน
แต่ว่าการแสดงออกเนี่ยมันสามารถทำได้ตลอดโดยที่ เรา
เราคิดว่าจะเผาลงทำไมในเมื่อเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะค่ะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกันนะคะ
ข้อเสนอที่ฉันไม่ได้ลืมที่จะถามนะคะว่าแต่ว่าแต่ละวงที่มันผ่านผ่านมาใน
ในส่วนของนิสิตนักศึกษาแม้กระทั่งนักเรียนเนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อยในการเรียกร้อง
ที่บางส่วนของข้อเรียกร้องก็สร้างความไม่สบายใจให้กับผู้ใหญ่บางส่วนได้เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวกลับมาขออนุญาตว่าในช่วงหน้าเวลาเหลือกระชับนะคะขออนุญาตที่จะไม่ต่อสาย
รัฐมนตรีขออภัยรัฐมนตรีศึกษาธิการคุณนัทพลแล้วนะคะ
เพราะเลยเวลากลัวเวลาจะต่างคนต่างได้พูดน้อยพักสักครู่ค่ะ

มันมีรายละเอียดปลีกย่อยในแง่ของการเรียกร้อง
แล้วก็บางส่วนของรายละเอียดนั้นเนี่ย
ก็เป็นประเด็นที่สร้างความไม่สบายใจให้กับคนไม่น้อยเช่นเดียวกัน
เราไม่ได้บอกว่าไม่มีคนเห็นด้วยนะคะมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
แต่ความปลีกย่อยในรายละเอียดนั้นเนี่ย
อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นข้อกังวลจริงของฝ่ายบริหารแต่ละโรงเรียนก็ได้
พราวมีข้อเสนอไหมคะหรืออยากจะอธิบายอะไรไหม
จริงๆแล้วสามนิ้วที่ใช้เนี่ยค่ะ
มันไม่ได้หมายถึงสิ่งข้อเสนอปีกย่อยนั้น
มันหมายถึงสิทธิเสรีภาพของพวกเรามากกว่าค่ะ
เพราะว่าพวกเราแค่ต้องการขัดข้อกับสิ่งที่เขาให้เราทุกวันนี้ค่ะ อืมมีอะไรบ้างไหมคะที่เรา เราเสนอโรงเรียนได้ลองลองเสนอลองแทนใจเขาดูว่าอะไรบ้างที่ ที่น่าจะยอมรับร่วมกันได้ ให้นักเรียนสามารถแสดงออกได้โดยใช้

ที่บังคับใช้กฎหมายอย่างตำรวจเข้ามาในโรงเรียนนี่รับได้ไหม พอไหวไหม ถ้าจุดประสงค์ที่ต้องการเข้ามาเพื่อ ดูแลความเรียบร้อยและไม่คุกคามนักเรียนที่แสดงออกอย่างนั้นก็โอเคค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามาในทางที่ต้องการที่จะให้นักเรียนไม่ห้ามนักเรียนแสดงออกหรือว่าเข้ามาเพื่อเพื่อข่มขู่หรืออะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่โอเคค่ะ
ทีนี้พี่ลองพูดจากอีกแบบหนึ่งบ้างนะคะคือในแต่ละโรงเรียนหรือจริงแต่ละหน่วยของสังคมเนี่ยจะมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยร่วมกันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่มีในแต่โรงเรียนก็คือพยายามจะไม่ให้เกิดบรรยากาศที่จะไป บังคับฝืนใจให้คนที่ไม่ได้คิดเหมือนกลุ่มแสดงออกต้องแสดงออกถูกไหม
เพราะอันนี้เริ่มเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงใช่ไหมคะอ่าทีนี้มาที่มินค่ะมินมีข้อเสนออะไรบ้างไหมคะ
หรือเอาเดี๋ยวก่อนมีคำอธิบายไหมที่รายละเอียดปลีกย่อยในข้อเสนอสามข้อใหญ่ๆของเวทีหลักๆเนี่ยนะคะมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกจำนวนมากที่สร้างความไม่สบายใจ
อยากอธิบายไหมว่าจริงแท้จริงแล้วที่แสดงออกกันในโรงเรียนมันแค่ไหนกันแน่
จริงพูดยากคือเราไม่รู้ว่าในแต่ละคนแต่ละโรงเรียนเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าในโรงเรียนเราจะเห็นว่าเด็กแสดงออกเป็นสัญลักษณ์มากกว่า
กลุ่มก็มีข้อเรียกร้องแบบหนึ่งบางกลุ่มก็มีข้อเรียกร้องแบบหนึ่ง
แต่สุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่ทุกคนอยากจะมีร่วมกันก็คือประชาธิปไตย ใช่ อันนั้นก็คือจุดยึดร่วมกัน
ก่อนปิดท้ายที่อาจารย์กล้าศักดิ์ค่ะมินขอข้อเสนอหน่อยได้ไหมแบบไหนที่เหมือนกับลองคิดแทนโรงเรียนถ้าเราเป็นโรงเรียนอะ
ก็ง่ายๆเลยครับอ่านกฎหมาย เรามีกฎหมายอยู่แล้วคือ ไม่ต้องพูดว่าเป็นโรงเรียนหรือเป็นนักเรียนหรือเป็นอะไรเลย จ้า
พูดว่าเนี่ยเป็นประชาชนเหมือนกันทุกคนอะ ทุกคนต้องเคารพกฎหมายเรามีเรามี กระดาษปึกเนี้ย
ในการที่จะยึดทุกคนไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่มีใครละเมิดใคร
เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนอ่านกฎหมายเคารพกฎหมายเราเคารพกฎหมายเคารพกฎหมายซึ่งกันและกัน
มันก็โอเคอยู่แล้วหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเคารพกฎหมายแล้วไม่โอเคอะคุณกลับไปหาศาลรัฐธรรมนูญเลย

ค่ะค่ะไม่น่าชวนคุยเลยนะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ขอปิดท้ายค่ะอาจารย์มีทางออกอะไรให้กับฝ่ายบริหารของแต่ละโรงเรียนบ้าง
จริงประเด็นนี้เนี่ยในท่านดรรัชชัยสอนสุวรรณนายกสบมทเนี่ย
ซึ่งท่านเองก็เป็นนักกฎหมายเนี่ยนะ ท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้มากว่า
แล้วก็ กังวลแทน ผู้ผ่านโรงเรียนของเรา สองพันสามร้อย กว่าโรงเรียนเนี่ย
ทีนี้ผมเลยอยากจะเรียนเสนอว่า ในมุมมองของคนที่เคยอยู่ในโรงเรียนมาเป็นครูมาสี่สิบกว่าปีเนี่ยนะ ค่ะ
คืออยากให้ในประเด็นนี้เนี่ยอยากให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย มีแนวปฏิบัติ ที่เป็นของกระทรวงที่เป็นแนวปฏิบัติเชิงนโยบายเนี่ยออกมา
ว่าเรื่องนี้ กรณีที่นักเรียนลูกจะออกมาในโรงเรียนเนี่ยออกมาเป็นแนวปฏิบัติเหมือนกับแนวปฏิบัติเรื่องการรับนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เสร็จแล้วก็ ส่งมาเขตพื้นที่เขตพื้นที่ก็มาปรับบริบทเพราะว่าทุกโรงเรียนเนี่ยคุณจอมฝันบริบทของโรงเรียน สองพันสามร้อยห้าสิบ กว่าโรงเรียนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
จะไปตัดเสื้อใส่ทีเดียวเหมือนกันหมดพร้อมกันตัวเดียวมันไม่ได้
แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมี มีหลังพิงว่าที่เราจะทำดำเนินการเนี่ยเป็นไปตามทิศทางแนวนโยบาย
จะทำโรงเรียนแล้วสุดท้ายผิดกฎหมายอย่างที่ลูกๆบอก

กระทรวงสาธารณสุขน่าจะมีหลังหลังพิงให้กับผู้บริหารโรงเรียนเหล่านี้
ได้ดำเนินการด้วยความสบายใจ
และอย่างที่ลูกบอกว่าไม่ผิดกฎหมายด้วย
แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องลูกเองก็พึงพอใจ
ขอให้ชัดเจนในระดับนโยบาย
ซึ่งผอโรงเรียนเองผมว่าหนักใจ

เราเป็นเหมือนกับอยู่ในระดับพื้นที่
เผชิญเหตุเองอยากให้หน่วยเหนือเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย
ชัดเจนว่าแนวปฏิบัติจะเป็นยังไง และเดี๋ยวก็รับลูกกันมาเป็นขั้นตอนมา
ค่ะคุณผู้ชมคะในในส่วนของ นโยบายเนี่ยนะคะ
ถ้าเอาตามคำให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของรัฐมนตรีว่าการกับประหลัดกระทรวงเนี่ย
ว่ายังไม่ค่อยไป ยังไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่นะคะ
แต่ในส่วนของนโยบายจะออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรมีเอกสารส่งต่อกันตามระเบียบหรือไม่ฉันไม่ทราบ
แต่ที่แน่สิ่งหนึ่งที่คงต้องบริหารให้ได้คือบริหารอารมณ์ครูและนักเรียนในโรงเรียนเดียวกันให้ได้นะคะ
แล้วก็ใช้เหตุและผลเป็นหลักส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
เราอาจจะลืมไปว่าวิธีที่เราโดนมาตอนเราเด็ก เราอาจจะชินแต่ลืมไปว่าคนที่เป็นคนรุ่นใหม่ๆเขาต้องการเหตุผลมากกว่ารุ่นเราเยอะนะคะ
แล้วเขาก็ไม่เอาอำนาจนิยมด้วยอันนี้ต้องไม่ลืมว่ามันผลัดรุ่นกันพอสมควรนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวเราติดตามเรื่องของความเคลื่อนไหวในสังคมกันต่อ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ